นายลีเซียนลุงนายกของสิงคโปร์ลาป่วยเป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์
หลังจากเกิดอาการป่วยกระทันหัน
ขณะที่ขึ้นแถลงเป้าหมายประจำปีของรัฐบาลเมื่อวานนี้
จนทำให้ต้องลงจากเวทีไปพักนานนับชั่วโมงครับ
นี่ก็คือภาพเหตุการณ์ขณะที่นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์
อายุ หกสิบสี่ ปีมีอาการป่วยกระทันหันร่างกายสั่นนะครับ
แล้วก็ต้องจับแท่นบรรยายเอาไว้เพื่อทรงตัว
ระหว่างที่กำลังแถลงเป้าหมายของรัฐบาล
ในโอกาสวันชาติปีที่ ห้าสิบเอ็ด เมื่อคืนวานนี้
จนทำให้ต้องหยุดพักเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง

ท่ามกลางเสียงปรบมือต้อนรับอย่างกึกกล้อง
ของประชาชนที่เข้าร่วมรับฟังในครั้งนี้นะครับ
ขณะที่ธรรมเนียบนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์

อาการป่วยของนายหลีครั้งนี้
มีสาเหตุมาจากความดันโลหิตลดต่ำลงชั่วคราว
โดยเป็นผลมาจากการยืนนานจนเกินไป
ประกอบกับความอ่อนเพลียแล้วก็ภาวะร่างกายการขาดน้ำ
ขณะที่อัตราการเต้นของหัวใจของผู้นำสิงคโปร์นั้นเป็นปกติ
และไม่มีรายงานการอุดตันของเส้นเลือดแต่อย่างใด
หลังจากนี้นายลีก็จะลาป่วยเป็นเวลานาน๑สัปดาห์
ตามคำแนะนำของแพทย์ผู้ทำการรักษา
แล้วก็จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับ
โดยในระหว่างนี้นายเตียวชีเฮียนรองนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์
ก็จะปฏิบัติราชการทั้งหมดแทนไปก่อน
นำสิงคโปร์ก็ได้เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊ก
แสดงความขอบคุณประชาชนทุกคนที่แสดงความปรารถนาดี
แล้วก็ความห่วงใหญ่ไปให้กับเขานะครับ
พร้อมกับกล่าวขอโทษที่ไม่มีโอกาสได้พบปากกับชาวสิงคโปร์

เนื่องจากว่าต้องเข้ารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทันทีครับ